ท่านผู้ชมครับที่จะต้องตั้งคำถามและมองต่อไปในอนาคตก็คือว่า
เมื่อรัฐมนูลฉบับนี้ประกาศใช้
คำถามพ่วงที่เป็นบทเฉพาะการผ่านด้วย
ประเทศไทยรัฐบาลไทยชุดหน้าหลังการเลือกตั้ง
รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง

นี่คือประเด็นที่ ประชาชนอยากรู้ตอนนี้

แต่ว่าก่อนจะถึงเรื่องนี้
ขอย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งเถอะ
นั่งดูผลคะแนนเมื่อกี้
ระหว่างภาคเหนือภาคอีสานกับภาคใต้

ภาคอีสานเนี่ยไม่รับเกือบทั้งหมด
มีอยู่สองสามจังหวัดเท่านั้นที่รับ
ภาคใต้รับเกือบทั้งหมด
มีอยู่สองสามจังหวัดที่ไม่รับ
คุณทงชัยนานครวิเคราะห์

ครับ ก็มองถึงการลงคะแนนของ
ประชาชนชาวภาคใต้เนี่ยนะครับ ครับ
ก็ก่อนถึงวันลงประชามติ
ก็มีเสียงพูด เสียงถามกันว่า
หรือว่าคราวนี้จะเป็นการประลองกำลัง
หรือวัดฝีมือ
วัดการนำ ระหว่างกำนันสุเทพปป.ระหว่าง
กปปส กับประชาธิปัตย์

หรือรวมทั้งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ด้วยเพราะว่า
ทัศนะที่แสดงออกมาเป็นตรงกันข้าม

ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาส

เป็นเขตอิทธิพลของวาดะซึ่งยังมี
มีอะไรอยู่เราก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ

ส่วนใหญ่คะแนนออกมารับบท
แต่ผมไม่ได้คาดคิดหรอกว่า

ไม่เชื่อการชี้นำของคุณชวน เพราะ

ไม่ใช่การเลือกพรรคใดพรรคหนึ่ง

จะสังเกตเห็นนะครับช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ย

อาจจะหกสิบสี่สิบนะครับ

เป็นห้าสิบกว่ากับสี่สิบกว่า นะครับ ฮะ

ของภาคใต้นี่ เท่าที่ผมดูตัวเลขแต่ว่ายังไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะครับ
ปาเข้าไปเจ็ดสิบเก้ากับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมอืม
ซึ่งเป็นช่องว่างที่ห่างมากเพียงแต่คะแนนน้อยเท่านั้นเอง
เพราะว่าพลเมืองน้อย ปัญหานี้ผมเชื่อว่าคนที่มีบทบาทอิทธิพล ครับ
ที่ทำให้คนไปรับเนี่ยนะฮะ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ฮะ
เพราะการส่งเสียงมาว่ารัฐธรรมนูลนี่ใช้ไม่ได้
รัฐธรรมนุนนี้ เขาเลยออกเสียงตรงกันข้าม เขาเลยออกเสียงตรงกันข้าม
เอาล่ะเอา แค่นี้ เข้าใจสำหรับคน ที่มาอยู่ใน ประเทศไทย
คุณสุนทร ปรากฏการณ์ที่ภาคอีสาน
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเออสุดท้ายขึ้นมาคนที่มาอยู่ในประเทศ
ยังคุมได้อยู่นี่จริงไหม ถ้าดูตามปรากฏการณ์นี้
จริงนะ เพราะว่าดูในรายละเอียดลงไปแล้วเนี่ย
พื้นที่ของคนรักทักษิณเนี่ยอย่างเข้มข้นเนี่ย
เขายังรักษาพื้นที่ไว้ดู เหรอ ครับ ดูรายละเอียดคะแนนให้ดีๆนะครับ
ภาคอีสานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงและภาคอื่นนะสมุทรปราการ สมุทรปราการอะไรนะ เออยังรักษายังรักษา ปทุมธานี
อะไรนะ เขาเขาอาจจะถูกมัดแน่น แล้วแล้วก็ส่งซิกกันมาก่อนเลยว่า

เพราะว่ามันคืออย่างที่คุณทงชัยว่าแหละ

มันเป็นการ เลือกแนวทางกติกาสูงสุดของประเทศ
หลังจากที่เราวิกฤตทางการเมืองกันมาเนี่ย
แรงจูงใจที่ไปใช้สิทธิ์ไปตัดสินใจ
ไม่เหมือนกับเลือกตั้งเลือกตั้งนี่มันมีตัวแปรอีกมาก
เพราะว่าเลือกคนเลือกพักเลือกรัฐบาล เลือกนโยบาย
การที่เราสันนิษฐานว่ามีส่วนหนึ่งแกล้งตายเนี่ย
พอถึงเวลาก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนวันนี้
คะแนนที่ประชาชนลงวันนี้นะฮะ จะป้องกันได้ไหม
หรือว่าจะเปลี่ยนใจปรับใจประชาชนเข้มแข็งหรือยัง
คุณลิขิตแปลว่าถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า
อย่าเพิ่ง ย่ามใจ หรืออย่าเพิ่งเสียใจ
กับการลงคะแนนครั้งนี้เพราะมันไม่ได้ไปผูกติดกับการเลือกตั้ง
มันผูกเกี่ยวกันมากน้อยแค่ไหนถ้าดูทฤษฎีนี้
ผมว่า ไอ้เรื่องเลือกตั้ง มันก็อีกเรื่องนะ
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องความคิดแล้ว

เป็นเรื่องความคิดหรือความต้องการ
เพราะว่าผมมองเนี่ยถ้าแนวโน้มมันเป็นอย่างนี้
โอกาสที่จะทำให้การเลือกตั้ง
ผันผันแปรได้ เลือกตั้งครั้งต่อไป อืม
เพราะว่าพอเขามองเห็นว่า

ฉะนั้นเขาก็คงไม่ย่ำรอยเท้าเดิมอีกแล้ว
อันนี้มันน่าจะน่าจะทำให้

โอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยมากขึ้น
คือที่ที่ที่ถามถามเมื่อกี้ก็เพราะว่า
ดูเหมือนว่าเป็นความพ่ายแพ้
ของฝ่ายพูดตรงฝ่ายของคุณทักษิณ
คราวนี้นะแต่ว่าถ้ามองในทฤษฎีนี้
ที่คุณสุนทรว่าเอ๊ะ มันก็ไม่แน่
เพราะนี่ไม่ใช่การเลือกตั้งตัวแปรอย่างอื่นยังมีเยอะ
มันก็ถูกนะ แต่ว่า เออ

ความคิดที่มันมีหลักแล้วมีหลักคิดแล้ว
ว่า เอ้ย ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ย
แล้วก็เอาซ้ำๆกลับมาเนี่ย

ลองไปเลือกคนนู้นเลือกพรรคนู้น ฮะฮะ

น่าจะเปลี่ยนได้ แล้วก็ผมว่ามันในช่วง จากนี้ไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าหมายถึงว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้
สามารถแก้ไขปัญหาทำงานเดินหน้าอย่างเต็มที่
อย่าไปเหลิง นะ ฮะ
มันก็จะทำให้คนมีความเชื่อมั่นว่า

เอาล่ะเรื่องผลของการลงคะแนน

มองการเมืองในอนาคต
ภายใต้รัฐมนูลชุดนี้ว่า

ต่อไปนี้พักใดพักหนึ่ง
ได้คะแนนนำมาทิ้งแล้วมาตั้งรัฐบาล

แปลงทางการเมืองทางโครงสร้าง

ต้องเป็นรัฐบาลที่ต่อท่ออำนาจมาจากคอสช.
ผ่านสวสองร้อยห้าสิบคน

ครับขอบคุณคุณสุภาพและทั้งสามท่านช่วงนี้ด้วยนะครับ